มีรถฟอร์จูเนอร์ก็วงเวียนอยู่

เขาก็นึกว่ารถเก่งที่พุ่งมาเนี่ย

มาพร้อมกันเป็นอย่างนี้ฮะ ค่ะ
มาแสดงความเห็นกันหน่อยคุณผู้ชมว่า
ฟอร์จูเนอร์หรือรถเก๋งที่มาทางตรง

ตรงนี้เป็นวงเวียนน้ำพุในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ไป
ทะเบียนกาลสินจอดอยู่สภาพกันชนหน้าฝั่งซ้ายนี่ฮะ
บุบเสียหายไปไฟหน้าแตกด้วยตกอยู่กลางถนนเลย
กำลังจะไปทำธุระขับมาจากทางโรงแรมเข้าวงเวียนมา
เดี๋ยวจะตรงไปในศาลากลางเก่า พอเคลื่อนรถผ่านวงเวียนสังเกตเห็นว่า
เห็นแล้วนะรถเก๋งเนี่ยขับมาจากทางซ้ายมือ
ก็นึกว่าเก๋งจะหยุดให้รถในวงเวียนไปก่อนเขาก็เลยเคลื่อนรถออกมา
ไม่ได้หยุดให้ก็เลยชนเข้าที่ด้านข้างเลยเก๋งหมุนเลยครับ
หมุนหมุนแต่ไม่มีคนเจ็บ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนตำรวจภูธร
เมืองกาฬสินธุ์ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เชิญตัวคนขับทั้งสองฝ่าย
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก เพื่อจะหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัดครับ
แล้วเดี๋ยวจะได้ตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปครับนี่ฮะ
ชิ้นส่วนไฟหน้าที่ตกลงมาแตกเลยนะฮะของ ฟอร์จู เนอร์ ค่ะ